คุณผู้ชมค่ะช่วงนี้บอกเลยใครติดตามข่าวบันเทิงก็คงจะได้เห็นข่าวของดาวิค่ะ
ดาวิคนสวยน้องใหม่ดาวิกาของเรานั่นเองนะคะค่ะ
อีเวนต์เคลียร์ข่าวดราม่าแทบจะทุกวันเลย
ล่าสุดเนี่ยมาคุยกันหน่อยเอ๊ะเหมือนจะต้องมีเรื่องเคลียร์กันแล้วนะ
เรียกว่าช่วงนี้ขยับตัวทำอะไรก็เป็นประเด็นไปซะหมดเลย
ก็ไม่วายมีเรื่องดราม่าให้ต้องเคลียร์กันอีกแล้วคุณผู้ชม
ออกงานแต่ละที ทำไมเธอสวยอะ โอ้โห อุ๊ย ลูกนี้สวยเหมือนกันนะ นะ เออ
ก่อนที่เราอ่านข่าวไปใช่ไหมลุคกล้าวใจที่เข้ามาลุคหล่อ
พี่แจ๊คเขินเสียอาการเลยค่ะ
เขาเอาอยู่ทุกลุคจริงคุณดาวิเนี่ย
ซึ่งเมื่อวานนี้ค่ะสาวใหม่ถึงกับออกตัวว่าช่วงนี้ชีวิตมีแต่เรื่องวุ่น
แถมยังมีผู้ใหญ่ท่านหนึ่งมาทักว่า
ตัวเธอเนี่ยเพิ่งสร้างบ้านนะซึ่งเป็นทรัพย์สินชิ้นใหญ่
ก็ต้องเตรียมใจเอาไว้ว่าอาจจะมีเรื่องไม่ดีตามมาได้

พร้อมกับแนะนำให้ไปทำบุญค่ะ
ซึ่งเรื่องนี้สาวใหม่ก็บอกว่าเชื่อ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ไม่เผื่อใจอะไรแล้ว
พร้อมกับแซวตัวเองด้วยว่านี่ขนาดไม่ใช่ปีชงนะพี่

ถ้าหนูปีชงโอ้โหบอกเลยมันจะเข้มขนาดไหน
ไปฟังสาวใหม่จ้ะ ไม่ได้ทักอะไร
ไม่ได้ทักอะไรว่าจะเกิดอุบัติเหตุหรืออะไรอย่างนี้ค่ะ
แต่ก็มีบอกว่าถ้าสมมุติว่าเราได้แบบ
เหมือนได้ลาบใหญ่อะเหมือนแบบใหม่กำลังสร้างบ้านอะไรเงี้ย

มันก็จะมีอะไรที่มันไม่ดีตามมาอะไรอย่างนี้
เขาก็เลยบอกว่าเออให้ไปทำซะอะไรอย่างนี้
ใหม่ก็ ด้วยความที่ เชื่อเลย
ใช่ร้อยเปอร์เซ็นต์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ร้อยเปอร์เซ็นต์
ทำบ้านให้คุณแม่ครอบครัวเราใช่ไหมคะ
แล้วมันมันก้อนใหญ่มันก้อนใหญ่มากมันก็เลย
มันก็เลยโอเคแหละเข้าใจได้ว่ามันจะมีอะไรที่ไม่ดีตามมาอะไรอย่างเงี้ย
ก็เลยไปแก้ไปทำบุญอะไรอย่างนี้ค่ะ
แล้วก็คือถ้าสายบุญที่อยู่ใกล้ตัวดาวิมากที่สุด

เพราะคุณชานวิทย์สวดมนต์ทุกคืน

พระก็แบบเหมือนแบบเหมือนเหมือนสอนเราอะ
การติฉินนินทาเป็นเรื่องอะไรอย่างนี้

เป็นพระพุทธเจ้าก็ ก็ ยังถูกเลย ยัง ถูก ยังท้า

ร่มๆเย็นๆแล้วก็ให้ทำบุญไปอะไรอย่างเงี้ยค่ะ

ถ้าอันนี้ไม่ชงถ้าชงจะขนาดไหน
ไม่ชงเกิดปีวอก

แค่นี้ยังไม่ชงแล้วถ้าชงจะขนาดไหน

ปีชงแต่ชงร่วม

ไม่ชงแต่ว่ามีเรื่องราวเกิดขึ้น

อย่างที่หมอช้างบอกหมอลักษณ์บอกเนี่ยค่ะ
แต่ทั้งหมดทั้งมวลก็อยู่ที่ตัวเราแหละอย่างที่น้องบอก

นี่แหละน้องใหม่เดี๋ยวเราไปทำบุญกัน ใช่
ไม่เป็นไรให้เรื่องร้ายมันผ่านไปเนาะ

ก็เลยได้เจาะไมค์สัมภาษณ์พี่เต๋อถามถึงสภาพจิตใจของน้องใหม่ในช่วงนี้
ซึ่งหนุ่มเต๋อค่ะก็ยอมรับว่าดราม่าที่มันเกิดขึ้น

เมื่อก่อนก็เรียกว่าตัวเองว่าใหม่ อันนี้ชาวเน็ตนะคะว่า ตอนนี้ก็มาดาวิอ่าแล้วให้เรียกว่าดาวิหรือใหม่ หรือว่า เรียกกาไปอย่างเดียวหรือ เปล่า ไม่ ไม่มีแบบว่าคอมมงคอมเมนต์มาอะไรเงี้ย เอออา ๆ อ้าว ก็ชื่อเขาก็ดาวินะก็ก็ก็ ไม่ ไม่ได้ ไม่ ได้ เออ
น้องเจอหนักจริงช่วงนี้ต้องเป็นกำลัง ใจให้น้อง นะ อืม เออ เรื่อง นี้สาวใหม่ก็ออกมา ตอบผ่านสื่อไปแล้วว่าตัวเธออ้าวก็รู้สึกขำๆกับเรื่องนี้นะ
ที่เวลาฟังเธอเรียกตัวเองว่าเอ้าดาวิมันอาจจะดูแบบมันขัดหูมันมันขัดใจ อะไรอย่างเงี้ยแต่ เธอบอกว่าไม่เป็นไรเธอ เข้าใจอันนี้มันแล้วแต่บุคคลจริง ๆ เออนั่นน่ะสิ ก็น่ารักดีก็เรียกใหม่ใหม่ดาวิกาก็น่ารัก ดีทางด้านพี่เต๋อค่ะ เออ ค่ะ อะ แล้วเรียกว่าอะไรดีอะทีนี้ อืม อา ใช่เออ อ๋อ
ตอบเรื่องนี้ผ่านสื่อแบบมีอารมณ์เบาๆนะ เป็นความข้องใจที่มีดาราดราม่าเรื่องนี้ค่ะ
เพราะว่าชื่อใหม่หรือว่าจะชื่อดาวิเนี่ย
มันก็เป็นชื่อหนึ่งที่จะเรียกไหนแบบไหนมันก็ไม่ทำให้ใครเดือดร้อน
พี่เต๋อบอกทำไมทำไมต้องมาหมั่นไส้แฟนเขาด้วย
แต่น้องใหม่ก็ตอบดีนะคะน้องใหม่ตอบว่าจริงอะ
หรือว่าไม่รู้แล้วแต่คนจะเรียกเลยหรือว่าเรียกว่าน่ารักก็ได้
เมื่อวานน้องใหม่บอกไปว่าบางทีใหม่อาจจะอยากเรียกตัวเองขึ้นมาว่าเบบีก็ได้